ไปที่บุรีรำค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาตกปลาอยู่ที่บริเวณสระน้ำหลังโรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกตกใจมากไปเจอห่อผ้าสีแดงนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีสายสินพันห่อผ้าอยู่ ครับ
แล้วก็เหมือนกับมียันหุ้มเอาไว้ด้วย แล้วข้างๆห่อผ้าอันเนี้ย มีธูปสักกำหนึ่งนะคะ อืม
ทูบปักอยู่ใกล้ใกล้คนที่เจอเขาก็ตกใจอะจะหยิบดีหรือไม่หยิบดีจะเปิดดีไหมเขาก็ไม่กล้าเปิดดูอะ
นี่นะคะมีทูบปักอยู่ด้วยสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจเปิดห่อผ้าดูแหละ
ห่อผ้ามีอะไรเดี๋ยวลองดูนะคะคนที่เจอห่อผ้านี้คือนายนิคมชุนรำอายุสี่สิบปีนะคะ
เมื่อวานนี้ไปตกปลาอยู่ที่สระน้ำหลังโรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรำ
แล้วไปเจอห่อผ้าสีแดงนะคะ จมอยู่ริมขอบสระ
มีผ้ายันท้าเวชสุวรรณติดอยู่บนห่อผ้า ตอนแรกไม่กล้าหยิบไม่กล้าจับเลย
ก็แจ้งกู้ภัย เขาบอกว่าเขามาตกปลาตรงเนี้ย
วันก่อนไม่เจอ แต่อยู่ดีเมื่อวานเนี่ยเจอห่อผ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าแปลว่าคนเพิ่งเอามาทิ้งไว้อะวันก่อนมาตกปลาจุดเดิมเลยไม่มี
พอเมื่อวานไปตกปลาตรงนี้เจอห่อผ้านี้เฉยเลย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงคนที่เจอห่อผ้าคนแรกนะคะ มาเมื่อวานนี่ยังไม่มีมาวันนี้เจอเลยเห็นเป็นถุงสีแดงๆแล้วก็ผูกผ้ายันอยู่
นิธิปติ๊กตึงให้เขาเข้ามาดูไม่รู้มันคืออะไร ทางกู้ภัยก็เลยเป็นคนหยิบให้นะคะ
เพราะว่าตัวนายนิคมคนเจอไม่กล้าหยิบ
นี่ค่ะไม่ใช่ห่อเล็กค่ะ

อะไรอยู่ในห่อผ้าจะเป็นกระดูกคนไหม
หรือจะเป็นศพเด็กไหม
เขาก็แกะนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
คือหลายคนมองว่าผ้ายันท้าเวสวรรณตามความเชื่อ
ก็คือเหมือนกับป้องกันพูดผีปีศาจ
คุณสัยของอาถรรพ์อะไรแบบนี้นะ
พอแกะออกมา นี่เป็นผ้ายันแบบนี้นะคะ
ที่หุ้มอยู่ เดี๋ยวให้ดูว่าแกะออกมาแล้วมีอะไร

แกะออกมาปุ๊บข้างในเป็นทูบหนึ่งกรัม
เทียนสีเหลืองเล่มเล็กเป็นสิบเล่มเลยนะคะ
มีดอกไม้ มีเงินเป็นเหรียญบาทนะคะสิบบาท
มีมะนาวผ่าครึ่งลูกอีกจำนวนนึง
นี่คือสิ่งที่อยู่ในห่อผ้าแดง
แล้วก็มีผ้ายันท้าเวชสุวรรณหุ้มอยู่อะค่ะ
ตำรวจกับกู้ภัยเห็นแล้วก็ ก็แอบตกใจแหละ

สุดท้ายกู้ภัยกับตำรวจตัดสินใจห่อกลับเหมือนเดิม
แล้วก็โยนลงน้ำตามเดิมด้วยค่ะนี่โยนลงน้ำไปเลย
วิจารณ์กันเยอะมากนะว่ามันคืออะไรทำไมต้องมาทำแบบนี้เอาไว้นะคะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาสงสัยจริงว่าอันนี้คืออะไร
ล่าสุดค่ะทางทีมข่าวของเรานะคะก็พยายามจะหาคำตอบให้นะคะ
วันนี้พระครูประหลัดวิชันธรรมโชโควัดป่าโคกปราศาสตร์ตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์
ก็เลยไปทำพิธีตรงนี้ค่ะเป็นพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บริเวณริมสะน้ำ
ใช้ผ้าขาวไปปูที่พื้นริมสะน้ำใกล้ใกล้กับจุดที่พบห่อผ้าสีแดงนะคะ
แล้วก็จุดทูบสวดมนต์กรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่อยู่ในห่อผ้าแดง
พอเสร็จก็เก็บผ้าขาวกลับวัดไปเพื่อไปทำพิธีบังสุกุลให้กับวิญญาณ
ให้ได้รับผลบุญ ผลกุศลที่วัดที่ได้มีการสวดให้นะคะ
ก็คนก็ไปดูกันเยอะนะว่าคืออะไรกันแน่เป็นเรื่องการทำคุณสัยมนต์ดำอะไรหรือเปล่า
พระถึงขั้นที่ต้องไปสวดมนต์อยู่แบบนี้นะคะก็ทางพระท่านก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละ
ที่ได้ยินได้ฟังมาก็เหมือนกับว่าการใช้ผ้าแดงห่อมีดอกไม้ถูกเทียนมีเงินมีมะนาวผ่าซีก
เป็นพิธีกรรมคุณสัยของคนอีสานใต้ พิธีนี้จะทำตอนกลางคืน
มีความหมายสองกรณี หนึ่ง ห่อสะกดวิญญาณคนที่ตายโดยถูกฆาตกรรม
ก็คือใช้มะนาวใช้ผ้ายันปิดธาตุทวารไม่ให้ออกไปไหน
จิตก็จะออกไปไหนไม่ได้จะได้ไม่ออกมาบอกคนอื่น
ว่าคนที่ถูกฆ่าตายใครเป็นคนฆ่า
อันนี้คาดว่าเป็นแบบนี้หนึ่งความหมายแรกนะคะความหมายที่สองที่พระท่านบอกกับทีมข่าวของเรามานะ
ก็คือคนที่มีญาติพี่น้องเล่นศัยศาสตร์
แล้วบุคคลนั้นเสียชีวิต ทายาทจะทำพิธีแบบนี้
เพื่อไม่ให้ศัยศาสตร์นั้นมาเข้าตัวญาติพี่น้องหรือทายาท
ก็ใช้มะนาวนี่แหละเป็นความเชื่อที่ว่าให้คุณสัยจืดจาง
เพื่อเป็นการสะกดเอาไว้
การล้าง แล้วก็ปิดทวารทั้งหมดเอาไป แช่เหมือนกับแม่นาคอะนะ
แช่เอาไว้ไม่ให้ไปไปรุกรานคนอื่นได้หรือสืบทอดมรดกได้
ไปสู่ลูกสู่หลาน เป็นเป็นความเชื่อของของคนอีสานใต้หรือเขตขอมเขมรนะนะ
ดึงวิญญาณให้ไปรับบุญกุศลที่วัด
อาจจะมีการมาหลอกหลอนคนอื่นให้คนอื่นได้เห็นเพราะเขาไม่มีที่อยู่
พอเราทำพิธีอย่างนี้เสร็จเนี่ยเขามีที่อยู่ที่อาศัย
นะได้ยินเสียงพระสวดมนต์ คนทำบุญที่วัดเขาก็จะ

นี่คือข้อมูลจากพระท่านนะคะที่ให้กับทีมข่าวของเรามาแบบนี้นะคะ
ทีนี้ก็ไปคุยกับคนตกปลาริมสะน้ำจุดที่พบห่อผ้าแดงอะค่ะ
นายวุฒิพงศ์เนริกุลอายุสามสิบเจ็ดปีเขาบอกไปตกปลาตรงเนี้ยประจำ
เมื่อวานไปตกปลาก็เห็นนะห่อผ้าแดงจมอยู่ในสระน้ำ
ก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยพอเห็นของที่อยู่ในผ้าแดงก็คิดว่า
มันอาจจะเป็นการสะดอกเคราะห์อะไรหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องมนต์ดำคุณสัยหรอก
แต่ด้วยความที่ตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ก่อนหน้านี้มาตกปลาตรงนี้ประจำไม่เคยเจอสิ่งแปลกปลอม
หรือใครไปทำพิธีกรรมอะไรมาก่อนค่ะ แล้วการตกปลาตลอดที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอของแปลกๆขึ้นมาใช่ไหม ใช่ ของแปลกๆอย่างนี้ผมไม่เคยเจอ ก็มาตกตั้งนานแล้ว เพิ่งเจอเมื่อวาน
ก็อยากรู้นะครับ ก็โทรแจ้งโทรแจ้งพวก กู้ภัยผู้ตำรวจเข้ามา โอ้โห คือทีเนี้ยกู้ภัยก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเป็นคนเปิดห่อผ้าแดงไง ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นมนต์ดำคุณสัยอะไรหรือเปล่าเนี่ย
กู้ภัยเป็นคนหยิบขึ้นมาเป็นคนเปิดห่อผ้า นี่นะคะ
เขาก็ต้องดูครับเพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมาใช่ไหม

ใช่เพราะชาวบ้านเองเขาก็สงสัยไงว่าเป็นกระดูกมนุษย์เป็นศพอะไรหรือเปล่า

มันก็มันก็ต้องไปทางเรื่องว่าเออเราจะไปโดนของไม่ดี
โดนอะไรไม่ดีเข้าหรือเปล่าอะไรมันจะเข้าตัวหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม

แบบนี้ก็ต้องไปถามหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ

หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่า
ศัยศาสตร์แน่สิ่งที่เจอคือเรื่องศัยศาสตร์
ส่วนใหญ่เหมือนกับมาจากประเทศเพื่อนบ้าน

เพราะคนที่ทำพิธีแบบนี้ไปทำความไม่ดี
แล้วก็อาจจะไม่สบายใจ
ก็เลยหาคนมาทำพิธีให้
จริงแล้วหมอปลาบอกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอก มันเป็นความเชื่อที่ผิดไงเพราะกรรมของคุณอะคุณไปทำไม่ดีเขาไว้ แล้วคุณไปทำตรงนี้แล้วมันจะหลุดพ้น มันไม่มีทางหลุดพ้น คือง่ายๆ
กรณีแบบนี้ ไอ้หมอที่ทำศัยศาสตร์ได้ตังค์ไอ้คนทำความผิด รับทั้งกรรม และเสียทั้งเงิน
กรรมจากการไปทำไม่ดีกับเขาไว้
เสียเงินก็ความเชื่อว่าเมื่อไปทำให้ดีแล้ว

คือเสียเงินแล้วก็รับกรรมที่ตัวเองทำ

แล้วถามว่าคนที่ไปเจอเนี่ยจะมีผลไหม
มันไม่มีผลหรอกเพราะมันเป็นของเด็กเล่น
ที่ทำให้มันขังเพื่อเอาเงินจากคนที่ไป

ก็ประมาณว่าคนที่เขาเชื่อเรื่องทางนี้
เขาอาจจะไปทำอะไรไม่ดีมา
แล้วก็ไปจ้างคนที่เขาอ้างว่าสามารถทำพิธีกรรม
สะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีได้
เขาก็เลยทำพิธีให้ในลักษณะแบบนี้

หมอปลาก็เลยบอกว่าไม่ต้องตกใจหรอก
ฝากบอกกู้ภัยด้วยไม่ต้องตกใจที่เปิดห่อนี้นะ
เราก็ยึดหลักว่าเราทำดีไม่ต้องกังวลอะไร
ที่สำคัญถ้าใครไปเจออะไรในแม่น้ำลำคลอง
เอาขึ้นมาก็ไปทิ้งถังขยะดีกว่า
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็กังวลใจว่าไม่รู้มันคืออะไร
ก็อะ วางไว้ในน้ำโยนไปในน้ำที่เดิมอะไรแบบนี้ไง

ใช่ค่ะมันอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมหรืออะไรแบบนี้ไง
ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาต้องเปิดอยู่แล้วแหละ